อ้าวใช่แล้วคุณคุณค่ะมาถึงที่กระแสแรงดีกว่า
พอไม่อยากจะให้คุณผู้ชมต้องฝันร้ายไปมากกว่านี้นะคะ
เอาคุณค่ะคนนี้มาช้าแต่มาชัวร์แพทย์ณประพาค่ะคุณ
ล่าสุดเนี่ยชวนหลานสาวคนสวยค่ะ มาเต้น Pineapple Pen ให้คุณแม่ดูด้วย
อาจจะน่ารักขนาดไหนไปชมหน่อยซิ

เริ่มมาแล้วอะ ใช่สี่เดือนท้องสาวก็เลย

ในโลกออนไลน์ด้วยก็พากันเข้ามาคลิกชม
หลังจากโพสต์ได้เพียงชั่วโมงเดียวนะคะคุณ
ก็สามารถทำยอดวิวได้สูงถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น วิวเลยทีเดียวค่ะคุณ
นอกจากนี้ค่ะก็มีแฟนคลับบางส่วนนะที่โพสต์ข้อความเป็นห่วงคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่
ให้ลดให้ลดสเต็ปลงหน่อยนิดนึงค่ะ

ขณะที่บางคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงสรีระของดาราสาวคนดัง
ว่าเห็นท้องเนี่ยค่อยใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแล้วด้วยค่ะ
นี่คุณส่วนด้านชีวิตส่วนตัวของว่าที่คุณแม่สุดฮาแพทย์ณปภานะคะ
ก็ช่างจะสุขสบายจนทำเอาสาวหลายคนอิจฉาเลย
เพราะว่าสามีสุดที่เลิฟคุณเบ้นค่ะ
คอยเอาอกเอาใจอยู่ตลอดเวลา
นี่คุณโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยที่ดูถ้าจะใส่ใจเป็นพิเศษด้วยนะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะคุณเบ้นเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพสีภรรยา
ขณะนั่งอยู่ในรถพร้อมแคปชั่นว่า
ไปแม่หมาไปหาข้าวกินกัน
จะดีเหรอ แม่หมาไปหาข้าวกินกันยังไง
ลงอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยค่ะ
ซึ่งเหล่าฟอลลอเวอร์นะคะก็สังเกตองค์ประกอบในรถว่า

พร้อมกับก่อนหน้านี้ค่ะเจ้าตัวก็เคยลงภาพรถสปอร์ตคันหรูแลมโบกินี่
จึงทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวว่า
ว่าที่คุณพ่อนะคะว่าเนี่ยถอยออกมาเพื่อเป็นการรับขวัญลูกชายในท้องหรือเปล่า
งานนี้จะใช่หรือไม่นะคะก็ต้องไปรอให้ทั้งคู่เนี่ย
ออกมาคอนเฟิร์มกันอีกทีหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวนะเป็นเด็กแว้นที่ไฮโซไฮโซ

มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คันท็อปนะจ๊ะลัมโบกินี่ถอยมา

ใช่คุณ ขนาดกุมใจสาวแพทย์นับประพาได้
ดิฉันว่าไม่ธรรมดานะ ใช่แพทย์นภา
ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันคู่นี้เขาเหมาะ เคมีตรง
กันเนาะคุณเนาะยังไงเดี๋ยวรอติดตามทายาทตัวน้อยของทั้งคู่แล้วกัน